ยักษ์เขียวจะมาชวนคุณผู้ชมลดโลกร้อน
ด้วยวิธีง่ายๆ แค่ปรับพฤติกรรมการกินก็ช่วยโลกใบนี้ได้แล้ว
เริ่มจากการกินอาหารในแต่ละมื้อให้หมด
โดยเฉพาะสายบุฟเฟ่ต้องไม่เหลือเป็นขยะอาหาร
เพราะขยะอาหารนั้นก่อให้เกิดก๊าซมีเทน
กินอาหารท้องถิ่นให้มากขึ้นเพื่อลดการเดินทางขนส่ง
ซึ่งจะทำให้ก๊าซเรือนกระจกที่มาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของยานพาหนะลดลงตามไปด้วย
กินอาหารแช่แข็งให้น้อยลง เพราะกระบวนการผ

ไปจนถึงการขนส่งต้องใช้พลังงานค่อนข้างสูง
นอกจากนี้อาหารแช่แข็งมักใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นพลาสติก
สี่ ลดการบริโภคเนื้อสัตว์
เพราะการทำประสุทธิ์บางครั้งต้องใช้พื้นที่มาก

ที่สำคัญมูลสัตว์ เช่น วัว
ยังเป็นต้นเหตุของการปล่อยก๊าซมีเทน
ในปริมาณมากอีกด้วย
กินเพื่อโลกที่ยั่งยืนทำได้ง่าย
แล้วเรามาร่วมรักโลกใบนี้ไปพร้อมกันนะครับ